สวัสดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อืม
วันนี้เนี่ยเราใส่ชุดดำกันขาวดำเหมือนแบบว่ามาลุ้นหวยอะไรกันหรือเปล่า

หรือเอาอย่างแรกนางดำหรือเปล่า
นางดำพยานใหม่หมัดน็อกแม่ค้าหวยอีกคนนึงรับซื้อเลขเด็ดเนี่ยไปขายต่อ

อีกสามสี่เดือนที่ผ่านมาไปอยู่ไหน ปล่อยให้เขาโอ้ย จริง
แล้ววันนี้ตำรวจเขาค่อนข้างจะมั่นใจแล้วนะฮะว่าอีกสองวันเนี่ยออกหมายจับได้
เราติดตามข่าวนี้มาประหนึ่งว่าเราดูละครกันเลยล่ะ

ยานไลฟ์นะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา
มันไลฟ์จริงอันนี้ไลฟ์ยิ่งกว่าแล้วก็แม้กระทั่งวันนี้ตำรวจเองเนี่ย
ก็ยังจะไม่รู้ด้วยนะว่าบทสรุปจะเป็นยังไงแต่ตำรวจเขาพูด

บอกเลยว่าเขาขอเวลาอีกสองวันมีหลักฐานมัดออกหมายจับชัวร์ อืม
ขณะที่ครูปีชาล่าสุดทางไทยรัฐพยายามติดต่อครูปีชาเพราะมีกระแสข่าวว่า
อีกสักแป๊บนึงเนี่ยคงจะมีการแถลงข่าวแล้วล่ะนะฮะว่า

รางวัลที่หนึ่งเป็นของคุณจรูน
นักข่าวพยายามจะโทรศัพท์ไปหาทางคุณครูคุณครู
วันนี้ยังไม่มีใครตอนนี้หน้าบัตรนาวยังไม่มีใครสามารถติดต่อคุณครูได้เลย
ทำไปทำมาเนี่ยเราลองมาดูกันสักนิดนึงไหมฮะว่า
เหตุการณ์ที่ตำรวจเขาสรุปโดยโดยย่อเนี่ย จริงคืออะไร ยังไงกันแน่
จริงเนี่ยไอ้เลขท้ายเจ็ดสองหกใช่ไหม
สองหกเนี่ยความจริงณเบื้องต้นเนี่ยมันมีสามชุดพี่
คนที่ซื้อไปชุดหนึ่งมีชื่ออาจารย์แดงอาจารย์แดงเนี่ยซื้อไป
ชุดที่สองครูปีชาครูปีชาเนี่ยก็ซื้อไป
ส่วนชุดที่สามเนี่ยคือ

พี่พอเข้าใจไหมว่า ที่คุยกันเนี่ยอืมอืมอืม
ตอนแรกที่ครูปีชาเขามั่นใจเพราะว่าของเขาเนี่ยเลข
เขาจำสามเลขหลังได้
ที่มาที่ไปเนี่ยมันมาที่เดียวกัน

ซื้อไปขายต่ออีกทีนึงนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าหมวดซื้อหรือเปล่าล่ะ
ครั้งแรกเนี่ยโทรไปหาอาจารย์แดงสอบถามว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า อืม
อันนี้เขาก็เริ่มไล่ ปรากฏว่าอาจารย์แดงที่ซื้อไปที่ลงท้ายเจ็ดสองหกปฏิเสธว่าไม่

จากนั้นก็โทรไปหาครูปีชาโทรไปหาครูปีชาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีต้นคั่ว ตามคลิปเสียง นะฮะตามคลิปเสียงอยู่เนี่ยมีต้นขั้วครูปรีชาก็ปฏิเสธมาอีก
พี่จำได้ไหมที่ตามคลิปเสียงที่ตอนนี้มันออกกันมากมายว่าเออเจ็ดสองหก เจ็ดสองหกเนี่ยนะฮะปรากฏว่าครูปรีชาก็บอกว่าเลขข้างหน้าน่ะไม่ใช่
เรื่องดังกล่าวจึงเกิดขึ้นสำหรับลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนั้น เป็นชุดที่นางดำ

ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาจากแผงแม่ค้าในตลาดเลสซิตี้แล้วขายไปอีกทีนึง
อาจารย์แดงและนางดำนั้นขนาดนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเชิญตัวไปสอบปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็ต้องถามด้วยไง นะฮะคือ
สรุปแล้วบางคนก็ถามว่าอ้าวแล้วที่คลิปคลิปเสียงอะ คลิปเสียงที่ตอนนั้นออกมาก็จริง เออเป็นใครเจ๊บ้าบินนั่นแหละ
วันนี้เจ๊บ้าบินเอาแล้วล่ะสองคนที่น่าจะเป็นนางเอกตอนแรกเราเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว

เราบอกว่าเจ๊บ้าบินน่าจะเป็นนางเอกถูกต้องไหมครับ
ซึ่งบางคนก็มีกระแสตอนนั้นว่าเสียงเนี่ยคลิปเสียงมันตัดต่อหรือเปล่า
เป็นเสียงของครูปีชาเป็นบุคคลที่อยู่ในคลิปเสียงหรือเปล่า
ครูปีชาเนี่ยก็ยอมรับว่าใช่บางช่วงบางตอนเป็นเสียงของเขา

เขาก็พูดกลับมาได้ว่านางกล่าว
แล้วก็ย้ำก่อนว่าครูปีชาเนี่ยเซ็นลายมือชื่อรับรองว่า
คลิปเสียงบางส่วนเป็นเสียงของเขาจริงแต่ทั้งนี้หลักฐานในคดีคลิปเสียงเนี่ย
ที่คุณจรูนใช้เป็นหลักฐานเนี่ยแล้วก็เสียงบันทึกคำให้การของพยานเนี่ย

โอ้โห ที่ตำรวจเขาบอกตำรวจเรียกไปสอบไปตรวจแล้วนี่ป้าบินบอก

ตำรวจไม่ต้องทำอย่างอื่นกันแล้วฮะเพราะว่าเฉพาะตรวจคลิปเสียงสี่พันคลิปเนี่ย
มันต้องมีอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดชุดที่จะค่อยตรวจคลิป
เอาจริงเรื่องมันนานมากไอ้สี่พันชุดมันก็คงถึงอะ
มันก็คงถึงจริงในการที่แบบพลิกไปพลิกมาทุกวันอะ
บอกเท่าที่รับฟังข้อมูลมาเนี่ยนำมาประกอบกับการให้ให้การตอนนี้ยืนยันว่าขนาดนี้
ยังไม่มีการออกหมายจับบุคคลใดนะฮะแล้วก็แต่ยืนยันว่าการสอบสวนคดีเนี่ย
และออกหมายจับผู้กระทำการผิดความผิดเนี่ย จะสิ้นสุดทุกอย่าง
ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้อย่างแน่นอน
พุธที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์จะเรียกประชุมคณะพนักงานสอบสวนทั้งหมด
ติดตามความคืบหน้ากันต่อไปยังไม่จบนะคะเจ๊บ้าบินกับป้าดำเป็นคนเดียวกันค่ะ
ใช่ไหมฮะ เอาเหรอ ใช่ เขียน เจ๊บ้าบินกับป้าดำเป็นคนเดียวกัน เขาสันนิษฐาน
เขาสันนิษฐานคือตอนนี้ไม่มีใครสรุป
บางคนก็บอกว่าเจ๊บ้าบินกับตอนนี้มันมีหลายกระแสเหลือเกิน
บางคนก็บอกเจ๊บ้าบินกับป้าดำเป็นคนเดียวกัน
บางคนก็บอกว่าคนละคนเพราะว่าเหตุของเหตุเนี่ย
มันมี๓ชุดไงเลขท้ายมันมี๓ชุด
เรารู้บุคคลที่ซื้อไปเนี่ย
อีกหนึ่งเป็นแม่ค้าไอ้ชุดที่ถูกต้องเนี่ย
มันเป็นแม่ค้า ที่นำไป ซื้อไปขายอีกที เอาไปขายอีกทีหนึ่ง
เสียงในคลิปที่คุยกับคุณครูปีชาคือผู้หญิงเนี่ย
ที่บอกว่าใช่ไหมแล้วครูปีชาก็บอกไม่ใช่เป็นเจ็ด

แต่เขามีต้นคั่ว แต่อันนี้มันเป็นคำพูดของเจ๊บ้าบินหรือของเจ๊ดำ
เจ๊ดำ เจ๊ดำงั้นก็แสดงว่าในคลิปก็คือเจ๊ดำ

ราะว่าอันดับที่หนึ่งณวันนี้
เพราะวันนี้จริงเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า
อีกสักแป๊บหนึ่งคือรายงานข่าวล่าสุดนะ

จะมีการแถลงข่าวเร็วนี้ว่ารางวัลที่๑
ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
จำนวนหนึ่งชุดห้าใบวงเงินเนี่ยสามสิบล้านบาทดังกล่าว
เขาบอกเบื้องต้นถ้าข่าวนี้เป็นจริงนะฮะ
กองปราบได้สรุปจากพยานหลักฐานแล้วว่า
น่าจะเป็นของร้อยตำรวจโทจรูล
นี่คือสิ่งที่สรุปมานะเบื้องต้น หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หรือ
คือณเบื้องต้นยังเปิดเผยไม่ได้
เนื่องจากจะมีผลต่อรูปคดีนอกจากนี้ยังมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ส่วนที่ยังต้องรออยู่เนี่ย
ต้องรอผลการสรุปเพื่อนำไปพิสูจน์ของการให้การของพยาน
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าใครพูดไม่ตรงกับความเป็นจริง
แล้วก็ต้องมานั่งไล่เรียงลำดับเหตุการณ์อีกนะพี่
หลังจากนั้นก็ต้องมานั่งลำดับเหตุการณ์
ทั้งนี้ไม่อยากให้ผู้ที่ติดตามข่าวหรือติดตามการกระทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกดดัน

ค่ะ คุณตำรวจ นะฮะเขาบอกว่า วันนี้สนุกยิ่งกว่า ละครคือทางตำรวจเองทางพลตำรวจตรีไมตรีเขาก็พูดเลยว่า
ส่วนที่มีความสำคัญคือต้องตรวจสอบให้ได้ว่าคลิปเสียงทั้งหมดไม่มีการตัดต่อก่อน

คลิปเสียงทั้งหมดจะต้องไม่มีการตัดต่อดัดแปลง
ภายหลังจากกู้จากโทรศัพท์มือถือได้
ซึ่งขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยทางกองพิสูจน์หลักฐานยืนยันแล้วว่าจะเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด
ทั้งนี้ยังไม่สามารถระบุและวันเวลาที่ตรวจสอบเสร็จได้
เพราะขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบอย่างละเอียดพอสมควร
ไม่ให้เกิดการบกพร่องหรือข้อโต้แย้งจากคู่กรณีเพื่อใช้ดำเนินคดี
วันนี้คุณเป็นยังไงล่ะฮะสนุกไหมล่ะ
อุ้ยคน พลิกไปพลิกมาจริงๆนะขนาด สนุกไหมล่ะเนี่ยนะ
เบื้องต้นเมื่อตอนบ่ายวันนี้จริงถ้าสมมุติจะเอาเอาตามสคริปต์นะ

ใช่เพราะมันข้อสรุปคือเขาก็ไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาตั้งแต่เริ่มต้น
หน้ากระดาษจริงนะก็สรุปโดยรวมก็เรามาดูกันซิว่าทั้งหมดทั้งมวล
แต่เบื้องต้นเท่าที่สรุปกันมาได้ก็อย่างที่พูดว่าเจ็ดสองหกมันมีอยู่สามชุด
เนาะ อืม อันนี้แหละวันนี้ ค่ะ ฉันติดตามมาตั้งแต่วันแรก
อันนี้ฮะมาดูเรื่องที่คุณป้าเจ้าของบ้านที่ถูกสาวที่ขับรถกระบะสีขาวเนี่ยขวางไว้
แล้วก็บีบแต่เรียกก็แล้วรอก็แล้วไม่มาจึงเอาขวานและแฉลงเหล็กเนี่ยมาฟาดรอบรถเลยนะฮะ
ค่าเสียหายนั้นก็คือ ห้าหมื่น บาทเท่าที่ตีคร่าวๆนะคะ
เอามาดูทางฝั่งสาวที่ถูกทุบรถก่อนเธอก็เป็นสาวมาจากมหาชัย
ก็ขับรถมาไกลมากเลยมาจอดรถเธอบอกว่า
ที่มาจอดเนี่ยเพราะเห็นว่ามันเป็นที่ว่างคงจะมีรถคันอื่นออกไปแล้ว

ป้ายเห็นไหมเห็นป้ายไหมเห็นเป็นป้ายหมายสาร
แต่ป้ายมันเยอะมากแล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่เด่นเธอว่างั้น
แล้วมันก็เยอะจนเธอไม่อ่านแล้วเธอรีบเธอก็เลยเข้าไปซื้อของ
แล้วก็ได้ยินเสียงเธอไม่ได้บอกเธอได้ยินเสียงอะไร
เธอบอกว่าพอเธอออกมาเห็นคนมุงเต็มเลย
แล้วก็จะต้องเป็นรถเธอแน่เลยเธอก็รีบเข้าไป
แล้วก็ไปไหว้คุณป้าขอโทษตอนที่ยังไม่เห็นสภาพรถ

ทางผู้เสียหายเนี่ยได้มาแจ้งความร้องทุกข์ว่าเธอนั้นเสียหาย
โดยขอให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ปรากฏตามคลิป
ที่ได้ใช้ขวานและท่อนเหล็กทุบรถจนได้ความเสียหาย

โทษนี้นะคะจำคุกไม่เกินสามปีและปรับไม่เกินหกพันบาท
จากการประเมินก็คือ ห้าหมื่น นะคะ
ทางนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะออกหมายเรียกให้ให้คนที่ทุบเนี่ย
ก็คือคุณป้าสองคนนั้นมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็บอกว่าการที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะ
ไปจอดรถในที่ห้ามจอดเนี่ยแต่ว่าป้ายนั้นบอกว่าระหว่าง หกถึงสิบ น.
แต่เธอไปจอดตอน สิบเอ็ด นก็เลยไม่ผิด
แต่การจอดรถหน้าบ้านบุคคลอื่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

เอาผิดระหุโทษได้ระหุก็แปลว่าไม่ไม่แยงไม่แรงนะ
ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แม่ค้าก็แซ่บมากเลยถ่ายไปก็ พากไปถ่ายไปก็พากไป ดูสิ
ไม่ใช่แล้วเธอก็แล้วก็การครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะซึ่งไม่ตรงกับที่นางสาวรัชนีกรบอกว่าไปแค่สิบนาที
เพราะว่าทั้งมาถ่ายรูปทั้งบีบแต่ทั้งเรียก

ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ไม่รู้ตลาดมีถึง
เจ็ดแปด แห่ง รอบ บ้านคุณ ป้าเนี่ยไม่รู้ ว่า ไป ไม่รู้ว่าไปที่ไหน ค่ะ พี่เขา อาจจะเดินกระจายต่อ ไปอะไร แบบเนี้ย อืม
คุณป้าก็เลยเปิดบ้านไว้นี้นะอยู่หน้าบ้านเลยนี่
หน้าบ้านแล้วก็หมายสารอยู่ข้างหลัง
คุณป้าถ่ายคัดลอกมาเป็นป้ายไวนิวเต็ม

ใช่ค่ะก็นางสาวบุญศรีแสงหยกตรการและนางสาวรัตนชัดแสงหยกตรการ
และนางสาวรานีแสงหยกตะการก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันเลยนะฮะ
นางบุญศรีซึ่งเป็นคนที่บีบแต่บีบแต่บีบแต่
เนี่ยนะคะก็กล่าวว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นหมู่บ้านจัดสรร
ขอเป็นที่ดินเพื่อเป็นบ้านเดี่ยวสาธารณูปโภคก็เพื่ออยู่อาศัย
แต่มีตลาดมาสร้างภายหลัง แต่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกลับบอกออกใบอนุญาตให้สร้างซ้อนบนพื้นที่
ออกให้ตลาดทั้งหมด เจ็ดถึงแปด แห่ง อนุญาตมากขึ้นเรื่อยๆโอ้โห
ดัดแปลงเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตรวมทั้งที่จอดรถของตลาด
มีมลภาวะทั้งเสียงและกลิ่นรบกวนคนในบ้านทั้งกลางวันและกลางคืน
ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนทำลายความสงบสุขของผู้อยู่อาศัย สองร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน
เมื่อปีห้าหกเนี่ยก็ไม่ได้รับการบรรเทาทุกข์แต่อย่างใด
ตนกำลังจะออกจากบ้านไปทำธุระคือก็รถกระบะที่จอดขวางเนี่ยก็เข็นไม่ได้เพราะล็อกเบรกมือ
แต่เรียกถึงสามสิบนาทีโทรศัพท์เรียกเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีใครมา
เป็นเหตุสุดวิสัยจึงทำลายสิ่งกีดขวางแต่ก็ยังออกไม่ได้
ส่วนคู่กรณีหลังจากซื้อของเสร็จกลับมาก็พูดว่าได้ยินเสียงแต่แล้วแต่ยังซื้อของไม่เสร็จ
ถึงอยากถามว่าเป็นสิ่งสมควรหรือไม่
แล้วตัวเองก็เคยถูกอิทธิพลนั้นข่มขู่คุกคามด้วย

ว่าเลือกดีแล้วจะใช้บ้านปลายชีวิตอยู่กับลูกหลาน
ทนมาเกือบสิบปีต้องรอให้คนซื้อของเสร็จถึงออกจากบ้านได้เหรอ
จะบอกว่าตนไม่รู้ก็ไม่ใช่เขามีเจตนาปิดกั้น
ควรมีจิตสำนึกแถมออกมาจากตลาดก็นานกว่าจะยอมเลื่อนรถ
พอมาถึงก็ไม่ได้เลื่อนนะฮะมายืนดูแต่ไม่มีใครช่วยสักคน
เป็นความผิดของคนที่บุกลุกเข้ามาในพื้นที่อยู่อาศัยตลาดก็สร้างผิดกฎหมาย
ตนต้องคนที่รับผิดชอบคือกอทมออกกฎหมายแบบนี้ได้ยังไง
คือคุณป้าที่โดนมาตลอดเวลาที่ฟ้องศาลแล้วก็มีอันนี้มาล้อมรอบเนี่ยนะฮะ
เธอโดนนี้อยู่ดีมีคนปีนเข้ามาในบ้าน

แล้วก็มีการพ่วงไฟในบ้านไปใช้บางเดือนเสียเป็น วาย

โดนเทน้ำเน่าใส่บ้านหนูจากตลาดเข้ามาในบ้าน
มีวันหนึ่งเนี่ยฮะคนนึงเนี่ยหนึ่งในสามเนี่ย
แน่นมากค่ะ พูดยากจริงเลยนะเรื่องแบบนี้เนาะ แล้วก็มีคนมาปัสสาวะด้วยเพราะบ้านเธอแบบว่า

เลยอะ เลยมาชิว ซึ่งเขาบอกว่าที่จริงเลยไปตรงนั้นนิดนึงอะ
แต่เดี๋ยวนี้คนก็อาจจะหาความง่ายใส่ตัวว่างั้นเถอะ

มีคลิปที่เธอพูดถึงนะฮะคุณคุณคุณผู้หญิงที่ที่จอดรถหน้าบ้านคุณป้าเนี่ยว่า
เธอเห็นป้ายแล้วแต่มันเยอะอ่านไม่ไหวหรอกแล้วป้ายก็อยู่ไกลไกล
บ้านอื่นที่เขาไม่ให้ไม่ให้จอดเนี่ยเขาต้องเอาป้ายมาต้องเห็นป้ายชัดสิ

คือบางทีคนไทยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่
แค่คิดว่าบ้านล้างก็เลยจอดนี่ก็ ผิดแล้ว

วันนี้ที่วันนี้ ตัวเองเนี่ย นั่งฟังเขาแถลงข่าว หน้าบ้านมันจอดรถ
ก็เข้าใจในบางช่วงบางตอนอย่างที่เขาพูดคำนึง

เขาพูดว่า บีบแตรมาครึ่งชั่วโมงโอเคคนเรามัน ต้องโกรธมากอยู่แล้ว
วันหนึ่งคนที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยมาพูดอยู่คำหนึ่งเหมือนกัน

ซื้อของก็เลยยิ่งขึ้นใหญ่เลยไงคนนี้
เมื่อกี้มีคนส่งมาว่าเจ๊บ้าบินกับเจ๊ดำน่าจะเป็นคนเดียวกัน

ชื่อเล่นชื่อเจ๊ดำแต่ขนาดนี้
จริงไม่น่าชื่อบ้าบินนะเดี๋ยวก่อน

วันนี้ทางตำรวจยังไม่สรุป

บางทีก็บอกว่าคดีนี้เหมือนครูจอมทรัพย์เลย
ออกหมายจับแน่ ใช่แล้วก็ข้ามมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ นี่เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบคดีนี้จบเดี๋ยวไม่มีอีกคดีนะคุณรู้ยัง เหมือนกันเดียไป มีคดีนี้
ทำบุญคำชโนธหุ้นกันซื้อ แม่พญานาคเก่งเหลือเกินหุ้นกันซื้อปุ๊บ ปรากฏถูกสามสามสิบล้านเหมือนกัน
สิบล้าน แล้วทีนี้จะแบ่งกันยังไงเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเล่า
เดี๋ยวเล่าอันนี้ข่าวของเปรี้ยวของคุณเปรี้ยว
พี่นานมากแล้วถูกไหม

แต่นี่ค่ะคือการขึ้นสารสืบพยานโจทย์นัดแรกนะคะ
สู้คดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มนี่แหละค่ะ
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์
ที่ศาลจังหวัดขอนแก่นก็ได้นัดสอบพยานโจทย์
นัดแรกนะคะคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองเอาไว้ก่อนแล้ว

กับนางสาวปริยนุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยวเนี่ยแหละค่ะ

โดยวันนี้ฝ่ายโจทย์ก็คือพนักงานอายการก็ได้ทำการเบิกตัวพยานโจทย์

ทำให้บรรยากาศบริเวณด้านหน้าศาลจังหวัดขอนแก่นวันนี้เต็มไปด้วย
สื่อมวลชนไปรออย่างหนาแน่นทีเดียว
รวมทั้งผู้ที่ติดตามฟังข่าวในคดีดังกล่าวนี้ด้วย

แล้วก็ทนายความของฝ่ายผู้เสียหายก็คือ
นายนพดลศรีดาทันนะคะทนายความของนางสาววริสรากลิ่นจุ้ย

รวมไปถึงคนในครอบครัวของคุณแอ๋ม
ที่เดินทางมาตามนัดด้วยนะคะตามนัดของศาล

ทีมทนายความก็ได้ดำเนินทางมาถึงศาลจังหวัดขอนแก่น

ทนายความของนางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือว่าแจ้
อันนี้หนึ่งคนครอบครัวของผู้ต้องหาทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นพ่อและแม่ของนางสาวปริยานุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยว
ครอบครัวของนางสาวกวิตารัชดาหรือว่าเอิญ
ครอบครัวของนางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือว่าแจ้
รวมถึงญาติของนางสาวจิดารัฐพรมคุณหรือว่าเบ้น
แล้วก็มากันหมดนะคะคือทางฝ่ายของจำเลยเนี่ยมาหมด
ขณะที่นางสาวเปรี้ยวเอิญแล้วก็แจ้อันนี้เขาถูกจับกลุ่มถูกไหมคะก็เดินทางมา
ขายของ ถูกเนี่ยโดนกันหมด อันนี้ก็เป็นคดีที่แบบซับซ้อนมีนู่นมีนี่มีนั่นเหมือนกัน ทำไมอะทำไมคะ หมอฉีดโบท็อกฉันหายไปไหน ก็หมอฉีดโบท็อกที่ฉีดฉีดฉีดที่ทำหน้าฉันอยู่
ผมก็ตามให้หมอไม่ได้นั่งหมอหมอตีนกามาแล้ว

ตีนกา โอ้ตายรถเมย์พูดถึงคำนี้ปุ๊บเออฉันสง

ขึ้นศาล เขาไปขึ้นศาลนี่ไง
ก็เรียกว่าก็นับสืบพยานกันไป
วันนี้เปรี้ยวเอิญแจ้เขาเดินทางมาตาม ตามสารที่ควบคุมนี่แหละพี่ จริง ๆรู้สึกผิด ตามหาหมอมาสามวัน ขาวเปรี้ยวอยู่นี่ก็ห่วงตีนไก่ เปรี้ยวขึ้นศาลนี่ เอออยู่ดีมาถึงโบท็อกอะไรของ ใช่หมอเป็นพี่ของแอม ไม่ใช่เป็นพี่ ของผู้ตาย เออ เป็นพี่ของผู้ตาย ของของคุณแอมผู้เสีย

ครั้งนะคะอันนี้คือครั้งแรกนะ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะ ครั้งที่สอง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด แล้วเดี๋ยวไป สิบสาม มีนา
มีฝ่ายจำเลยนัดสืบพยานอีก สิบสี่ถึงสิบห้า มีนากว่าจะจบอันนี้

ส่วนอามาเรียคดีเยอะมากค่ะวันนี้

มาเรียถูกเขารับสารภาพกับศาลแล้วว่าเสพยาอย่างเดียว
อันนี้เขาก็ตอบมาเรียบร้อยแล้วเขาไม่ได้ขาย
ขณะที่แฟนนุ่มเขาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
สารนัดสืบพยานมิถุนายนนี้อันนี้ก็อยู่ในระหว่างการ สอบสวน
จารณาคดีอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็ยาวไปเนี่ยพี่สารนัดสืบพยานอีกทีหกมิถุนาแล้วก็นัดสืบพยานจำเลยในวันที่เจ็ดมิ คือต้องติดคุกเหรอ
ถุนาพี่อีกนานเลย โอ้ my god เมื่อกี้นี้มีคนมาถามที่คำถามที่พิธีกรถามว่าทำ
คนอะไรชื่อเจ๊บ้าบิน คือนางอาจเบื้องต้นนางอาจจะชื่อเจ๊ดำแต่นางเคยขายขนมบ้าบิน ถูกต้อง ค่ะ เห็นปะหนูก็คิดอย่างนั้น ไม่รู้ว่าคนจะชื่อบ้าบิน ไม่คน ขายลอตเตอรี่ไม่เปลี่ยนเป็นชื่อเจลอตเตอรี่เนาะ
แบบเคยเจออยู่ในตลาดแล้วก็เรียกชื่อนี้กันมาอะไรแบบนี้ เดาเอาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเบื้องต้น ถ้าสมมติเราเป็นแพทย์พิธีกร ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ผู้สื่อข่าว
เบื้องต้นเจ๊ดำกับเจ๊บ้าบินอาจจะเป็นคนเดียวกัน เป็นคนเดียวกัน ก็ได้
เพราะมันซับซ้อนเหลือเกินผู้กำกับก็ต้องปวดหัว
แต่ถ้าสมมุติเรื่องนี้จบปุ๊บอีกเรื่องหนึ่งก็สนุกแล้วเนี่ย
เรื่องต่อไปเรื่องต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้าเอามีหลายเรื่องเลยมีฝูง
งผึ้งสร้างรังบนต้นไทรนับร้อยคือปกติที่มีหนึ่งมาตุ้งตุ้งเต็มไปหมดช่วงหน้าดีกว่าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ
มูอย่างนี้ต้องมดดำแล้วล่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวอีกมันจะมีสองกรณีเนาะถ้าสมมุติคนก็พูดกันมาถ้าสมมุติพึ่งบินมาสร้างรังที่บ้าน

หมายถึงความร่ำรวยแต่ถ้าต่อกับแตนนี่ก็ไว้ก่อน เขาก็ว่ากันอันนี้ก็คือความเชื่อ
มันดุไงมันดุอย่างนี้
โอ้โหเวลาสังเกตถ้าสมมติบ้านใครมีผึ้งมาก็ยังไงก็มีโอกาสรวยอยู่แล้วเขาถือว่าโชคดี
แต่อันนี้พบฝูงพึ่งไม่ต้องมาขนาดนั้นก็ได้นะฮะ
มาสร้างรังอยู่บนต้นไสอายุกว่าร้อยปีเนี่ย

มันเป็นไปได้ว่าแสดงว่าถ้ามีพึ่งมาสร้างรังเยอะขนาดนี้

เขาก็จะมาอยู่กันนะฮะ
พื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปางฮะ

ดูสิคาดว่าเป็นพึ่งป่าที่หนีไฟป่ามาหาที่ร่มเย็น
ขนาดในป่าไผ่เนี่ยก็มีหนอนรถด่วนมาอาศัยเพียบเลยนะ

ผู้สื่อข่าวเขารายงานเลยจากพื้นป่าบนภูเขาเหนือนะฮะน้ำตกแม่ปลายเนี่ย
เขตบ้านขามหมู่ที่หนึ่งตำบลหัวเมืองเมืองปานจังหวัดลำปางเนี่ยนะฮะ
คือนางทางนายกอบตเนี่ยเขาบอกว่าพร้อมผู้นำชุมชน
เนี่ยก็บอกผู้สื่อข่าวกรุณามาดูกันเถอะมันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้เลยจริง
มีฝูงพึ่งที่มาสร้างรังอยู่บนต้นไสอายุกว่าร้อยปี
จำนวนเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้นับนับแล้วเนี่ยร้อยกว่ารัง
เนี่ย ดูสมบูรณ์มากเลยนะ ร้อยรังแน่นอน สมบูรณ์จริง นะฮะ ต้นมันใหญ่แล้ว ผึ้งเยอะมาก
ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเนี่ยนะครับ
ซึ่งห่างจากชุมชน เพียงหกกิโลเมตรเองนะ มัน
พึ่งพวกนี้มันหนีหนีหมอกควันที่เกิดจากไฟป่า
ที่ในพื้นที่อยู่รอบพื้นป่าอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนนะครับ
แล้วก็อบพยพมาสร้างรังบนต้นไสดังกล่าว
คือทางนายกอบตหัวเมืองเนี่ยเปิดเผยว่า
เพื่อเป็นป่าต้นน้ำ

คนเขาก็เลยช่วยกันทำป่า

ชาวบ้านก็เลยรู้สึกว่าป่าเนี่ยเป็นป่าต้นน้ำหลายหมื่นไร่
หลายปีที่ผ่านมาในเขตตำบลหัวเมืองจะไม่ค่อยเกิดไฟป่า
จึงทำให้ฝูงพึ่งอบพยพไปสร้างรังในช่วงฤดูแรงของทุกปี
ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาน่ะชาวบ้านผู้นำชุมชนได้ร่วมกับอนุรักษ์ผืนป่า
แล้วก็สร้างแนวกันไฟนะครับอีกทั้งยังร่วมสร้างฝ่ายชะลอน้ำ
เพื่อสร้างความชุ่มชื้นและความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นป่า
จึงทำให้ฝูงพึ่งเนี่ยเขาเห็นว่าโอเคล่ะตรงนี้แหละเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์
ก็เลยหนีควันไฟป่าเนี่ย มาอยู่ตรงเนี้ย
มาสร้างรังอยู่ที่นี่มันมีอีกตั้งหลายต้นนางก็ไม่ไปนะ
คล้ายเป็นที่จัดสรร ไม่พี่แต่มันแปลกตรงไหนรู้ไหม
เขาบอกว่าตอนนี้กลายเป็นแบบว่าเหมือนกลับมา
สมบูรณ์คือมีรถรถด่วนอะที่เขาเอามาทอดเยอะ มันทำให้ต้นไผ่ตายไหมไม่รู้ไอ้หนอนเนี่ย ไม่ เขาบอก มันมันระบบนิเวศอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง รถด่วนเนี่ยมาอาศัยอยู่ มันคงเป็น แบบนี้
ไม่ได้ยินชื่อนี้นานมากเลยนะเนี่ยผีเสื้อไม้ไผ่

จริงถ้าเกิดรักษาสภาพแวดล้อมในพื้นที่ชุมชนของตัวเอง
มันมีโอกาสที่ระบบต่างจะกลับคืนมาเนอะ

เอามา อันนี้เรื่องสวยงามของใครคะ

การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว สองพัน
ก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ

นานาประเทศก็ต่างส่งนักกีฬาเข้ามา
ร่วมแข่งขันชิงเหรียญทองกันอย่างคึกคักเลย
นอกจากเรื่องของกีฬาแล้ว

เหล่านักกีฬาต่างที่เรียกว่า
หล่อทะลุจอออกมา
คุณผู้ชมก็คงจะจับความหล่อของแต่ละคนได้

ไม่ได้เป็นฝาแฝด คู่นี้

เป็นนักกีฬานามว่าชาดอลิว

วัยรุ่นนะเป็นนุ่มวัยยี่สิบสองปี
เป็นนักกีฬาสเก็ตความเร็วระยะสั้น
นอกจากความสามารถที่เป็นที่จับตามองแล้ว

เดี๋ยวต้องเล่าทำไมถึงชื่อนี้
เพราะว่าเขาทั้งคู่เป็นลูกครึ่ง

คุณพ่อเป็นคนจีน

ก็เลยมีคำว่าเศร้าลินไงคะพี่ค่ะ

ทำให้คนฮังกรีได้ใช่ไหม

ท่านี้ของเขาคือท่าประจำตัวเขานะพี่ค่ะ

สาวเรียกว่ากรี๊ดกราดกันใจละลายไปตามกันนะคะพี่ค่ะ

สองคนนี้คือคนพี่แหละชาดอลิวเศร้าหลิ อย่าเล่นกับไฟ
ชาดอหลิว เออนี่เขาต้องพูดอย่างนี้ ชาดอ
จองอยู่มดดำ ชาดอหลิวกับอะไรนะ ชื่อเลิศจังเลยอะ เออนั่นแหละ
พ่อเป็นจีนเหรอ พ่อเป็นจีน

คนฮังการีบางคนเนี่ยจะหน้าแบบว่า

เขาจะมีหน้า จีนใช่ไหมคะ

จากหน้าตาดีมากแล้วนะคะ
ก็คว้ารางวัลเหรียญจากการแข่งขันกีฬา

คนอินกับเรื่องหวยนะ
ประหนึ่งคุณได้สามสิบล้านไปแชร์กับเขาเหรอฮะ

สรุปกันแล้วว่า อาคารพาณิชย์ที่ใช้ร้านมันคาราโอเกะลูกค้ามาฉี่หน้าบ้าน
หมายถึงว่าคนกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยมีสามัญสำนึก
ดังนั้นหน้าบ้านคนอื่นหรือแม้กระทั่ง

คนใจร้อนจริงมันอาจจะไม่ได้มันอาจจะพอกันหมด
ทั้งตัวคนที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ตัวลูกค้า
ที่มาใช้บริการในย่านนั้นด้วยบางทีมันก็ต้องช่วยเหลือ
แต่เขาบอกว่ามีการบอกมาเหมือนกันว่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมรับมือ
รถตอนนี้มันเต็มไปเต็มประเทศคนมีรถก่อนมีบ้านนะ
อ่าใช่ถูกต้องเอามาช่วงหน้าช่วงหน้า
ผลิตเดี๋ยวต้องให้พี่มดดำมาเล่าเรื่องนี้บ้างนิดนึงนะ
เคลียร์อินบูโดกันแฉ

โดนทั้งแบบว่าโดนพี่เบิร์ตโดนข่าวว่าพี่เบิร์ตเรียกเขาไปตักเตือนบ้างล่ะ
โดนอินบูโดกันมันก็อาจจะช่วงหน้าจะกลับ ช่วงหน้ามาฟังค่ะ

เคลียร์ประเด็นเรื่องของคุณเป๊กเป๊กผลิตนิดนึง
คือตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้โด่งดังมากอะ
มีแบบว่าบรรดาแฟนคลับเยอะแยะมากมายทีเดียว

ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาเรื่องที่คุณเบิร์ดทงชัยแมคอินไต
เรียกไปคุยปรับทัศนคติใช่ไหมคะ

นี่ตามข่าวว่ามาแบบนั้นแล้วหลังจากนั้นก็มีนักร้องสาว
คุณอินบูโดกันก็โพสต์ข้อความด่านักร้องดัง
บอกว่าต่อหน้ากับแฟนคลับเนี่ยนะทำตัวดีแต่รับหลัง
วางตัวไม่ดีต่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทีมงาน
หลายคนก็เลยโยงไปว่าเอ๊ะที่คุณอินบูโดกันพูดขึ้นมาเนี่ย
หมายถึงหนุ่มฮอตคุณเป๊กผลิตโชคหรือเปล่า
แต่ล่าสุดค่ะคุณอิงก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่นะ
ส่วนเจอคุณเป๊กก็ต้องไปสัมภาษณ์คุณเป๊กนิดนึงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้าง
ถามถึงในรายการที่บอกว่าถูกคุณเบิร์ดทงชัยเรียกไปปรับทัศนคติ
คุณเป๊บอกว่าจริงแล้วเนี่ยอาจจะใช้คำผิดเท่านั้นเองนะครับ
คือมันไม่ใช่คำว่าปรับทัศนคติอะไรมันเป็นคำที่พูดเล่น
พี่เบิร์ตเนี่ยเรียกไปแนะนำแนวทางให้กำลังใจ
แนะนำว่าใช้ชีวิตอย่างไรถึงจะดีให้มันพอดีกับตรงนี้ที่ เราอยู่ ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ

บอกว่าคือให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตในการอยู่ในการอยู่ในวงการ
เรียกไปว่าเป็นเรื่องแบบที่คนอื่นคิดไปเองทั้งนั้นเลยนะคะ

เชื่อป่ะพี่เบิร์ตเขาจะเป็นคนที่ in detail กับคน

เขาจะดูตั้งแต่แบบว่าเฮ้ยแกต้องอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
แต่อยู่กับทงชัยมาอยู่ตึกเดียวกับทงชัย เป็นไง

พี่มดบอกว่าไม่เคยว่านะ
แต่จริงพอเขาบอกว่าพอใช้คำผิดไปคนไม่ได้ตกใจอะไร
งงว่าแค่คำเดียวเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คำเดียวที่บอกไปปรับทัศนคติคนเลยไปตีความว่า

ก็บอกว่ามีโอกาสได้เจอแลกเปลี่ยนความคิดแล้วก็คุยกับพี่เบิร์ตให้กำลังใจตลอดนะคะ

ต้องมีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงตัวเองให้รับมือกับตรงนี้

แต่มันคงไม่เรียกว่าปรับทัศนคติ
จะเรียกว่าแนะนำแนวทางที่พูดมาก็ถูกค่ะคือเราปรับตัวว่าเรามาอยู่ตรงนี้
เราต้องทำตัวยังไงบ้างที่มันสบายกับเราและสบายกับทุกคน
แล้วเราก็ยังเป็นตัวของตัวเองด้วยให้กับแฟนเพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะ
ทำยังไงให้หาสมดุลได้นี่คือคุณเป๊กบอก
แปลว่าผู้ใหญ่ก็ห่วงในเรื่องของความดังของเป๊กใช่ไหม
คุณแม่บอกว่าผู้ใหญ่ก็เป็นห่วงจริงแหละเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องแบบนี้หัวเราะ
ดังนั้นเราจะรับมือไหวไหมเพราะว่าทุกอย่างเข้ามาพร้อมกันหมดเลย
แล้วมันก็มาอย่างหนักเหมือนกันแล้วเราก็มีเรื่องราวอะไรมากมายที่อยู่ในใจ
ซึ่งมันก็ลำบากใจเหมือนกันที่เราไม่ได้แสดงให้คนอื่นเห็นเลยไม่รู้ว่าโอเคไหม
ในส่วนตัวของเป๊กคิดว่าความดังที่เกิดขึ้นทำให้เราเหลิงหรือเปล่า
น่าจะยังไม่มีน่าจะยังไม่มีนะถ้ามีพวกพี่ๆคงคงเห็นเองคุณเป๊กบอก
วันนี้ปรับตัวได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือยังก็ปรับตัวได้ครับ
อยากจะบอกว่าผมเป็นคนเดิมเป็นคนเดิมตลอดแล้วก็มีบางมุมที่เอาใจตัวเองบ้าง
ก็ตามแบบมนุษย์ ทั่วไป อะ เออแต่พอเจอแบบในในคลาสแบบพี่เบิร์ต ก็มันเหนื่อย อะ
หรือว่าคลาสอะไรเข้าไปสี่ชั่วโมงแล้วเขาก็หัวเราะเหมือนจริงแหละ
แล้วถ้าจะเกิดอะไรขึ้นเราทำเพื่อสังคมเพื่อแฟนได้ก็เป็นเรื่องที่ดี
คุณเป๊กบอกอย่างนั้นเข้าไปสี่ชั่วโมงออกมาเปลี่ยนตัวเองเยอะแค่ไหน
นักข่าวไปถามต่อแบบนั้นแล้วคุณเป๊กก็เขาเขียนทำท่าแคะหู
ก็คงงงกับคำถามนิดนึงไหมเข้าไปสี่ชั่วโมงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แค่ไหนอะไรแบบนี้
จริงแล้วสมัยก่อนผมเป็นคนธรรมดาเป็นวัยรุ่นทั่วไปจะไปไหนมานู่นมานี่
ก็เป็นเรื่องปกติแต่พอเรามาอยู่ตรงนี้ความรับผิดชอบต่องานมีเยอะขึ้น
มันก็อาจจะไม่เหมาะสมนักที่จะไปแฮงเอาท์ตลอดเวลาเขาว่าอย่างนั้น
ไปเรื่องอินบูโดกันบ้างดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวขอพูดหน่อยเรื่องเป๊กเนี่ยคือ

คือเป็นนักร้องมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะ สามสิบกว่านิด

แต่ว่ามาเปรี้ยงตอนนี้คือเปรี้ยง

ใช่ถูกเรื่องจริงเอาง่ายสุดท้ายเรื่องของ
ก็ดังแต่ตอนนี้คือโอ้โห เขาทะลุขึ้นมา จริง ๆ เรื่องของอินบูโดกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ได้หมายถึงคุณเป๊กอะนะคะเพราะว่าคุณเป๊กเองเนี่ยเขาก็เป็นลูกศิษย์ของคุณอินมาก่อน
ดังนั้นที่คุณอินพูดคุณอินไม่ได้หมายถึง

แค่คำคำเดียวมันเปลี่ยนให้คนเข้าใจไปในทางอื่นได้
ดังนั้นแค่พูดแค่นี้บางทีคนก็ตีความไปหลาย
แต่ในโพสต์ของอินจะบอกว่าอย่าให้เหลานะ

นั่นแหละตามนั้นเยอะแยะมากมาย
เราก็เลยเหนื่อยสิบสิบพี่ไม่ไหว
งั้นพี่ขอตามข่าวต่อไปแล้วกัน
เจ๊บ้าบินเป็นคนเดียวกับเจ๊ดำแต่ทำไมครูปีชาบอกว่า
เจอเจ๊ดำไม่รู้จักเจ๊ดำ
ช่วงหน้าพี่ต้องมาเคลียร์แล้ว

คือเราได้ยินชื่อคนคนนี้มานานมาก
เลยเขาบอกว่าเป็นเด็กพี่มดดำ
เดี๋ยวมีพ้อยเดี๋ยวมีโฟ
เดี๋ยวมีอะไรของพี่อะเต็มเลยอะ โอเคเดี๋ยวกลับมาฮะ
โอเค

เวลามันเหลือเยอะพอที่จะอ่านข่าวแล้วฮะ
ไม่เยอะแต่อยากรู้เรื่องนี้ข่าวคุณแค่นี้พี่มดดำ
แต่หนูอยากจะพูดมากคือหลายคนสงสัยว่านุ่มพ้อยชนวิทย์เนี่ย
คือเด็กคนใหม่ของพิธีกรฟีปากล้า
คุณมดดำคชาพาพญาเกเขาเขียนในข่าวแบบนี้เลยนะพี่จ๋า

แจ๊กกะรีนแห่งบันเทิงไทยรัฐเขามาอยู่ที่นี่แล้ว
ตัวห้ามพูดเรียกว่าทีวีภูต้องเป็นแจ๊กกะรีนไทยรัฐแล้ว
แจ๊กกะรีนแห่งบันเทิงไทยรัฐ
ก็เลยไปยื่นไมค์ถามให้มันหายข้อสงสัย
เดี๋ยวจะไปหาที่โต๊ะทำงานหน่อยนะคะรออยู่งั้นก่อนนะคะ
คนสงสัยเยอะไงดังนั้นเนี่ยต้องไปเช็คอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟังจากเขาพูดก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงออกตัวปี๊ดเลย ว่า

คุณมดดำเนี่ยกับเขามีคนบอก ว่าเมาว่ามันสนิท สนมกันมากเกินพี่เป็นน้องหรือเปล่า โอ้โ ฮ
แล้วก็ชอบมีภาพออกกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ตลอดเวลา

แกก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงของแกเป็นปกติ

ซึ่งถ้าเราเข้าใจแกก็ไม่คิดอะไรมาก
แรกก็กลัวเรื่องถูกแซวว่าเป็นเด็กพี่มดดำ
ชีวิตจริงก็มีคนคุยเรื่อยตามภาษามนุษย์หัวเราะ

ไม่มีมันเป็นพี่น้องกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ
แกหนุนตัก หนุนตักกับน้องทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ต่างคนก็ต่างมีแฟนของตัวเองป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดออกมาเมื่อกี้แล้วคือ พี่ก็มีแฟนของพี่ ก็ต่างคนก็ต่างมีคน
คนหนึ่งที่แบบเออ ก็ดำก็มี อะงั้นงั้นลืมเรื่อง แล้วไม่คิดว่านี่มันเป็นการแสด
งบ้างเหรอเอออ่าจบ แต่ดูผู้ชายเขาก็อิงแอบ ลงลบลบลงใหม่คืออะไรในไอจีอะ มาอู้มันก็คือการแสดงทั้งนั้นน่ะ

คุณพี่มดดำคนนี้เขาติดตามตลอดเวลานะ
ใครลงรูปแล้วลบรูป

ไม่เชอปราง เชอปรางเชอปราง
เขาปฏิเสธไอ้เรื่องเมาส์กันว่าแบ่งข้างกันตบไปหลังเวทีมา

นางบอกเสียกันนะมีคนมาบอกอยู่
ไหมว่านางบอกว่ายกพวกตบกันเหรอ

แต่หลังเวทีศิลปินเต็มเลยนะ เออมัน

ถ้าสมมุติจะตบกันจริงที่จอดรถก็ตบได้

เขาเป็นไปไม่ได้แล้วเขา ปฏิเสธแล้วเอา นี่ ให้เขาตบให้ ได้บ้างงั้นเขาบอกไม่มี อะไรน้อยใจกันมีอะไรก็คุยกัน แล้วก็ อ๋อห้องแต่งตัวมีหลายห้องนี่ เอา เข้าไป ไม่ จบอีก มันกว้าง อ๋อเขาตบ อ๋อไม่ได้ตบใช่ไหมเออ
มีอะไรไม่ถูกใจแกมีงอน
กันซื้อขนมเลี้ยงกันก็หายแล้วน่ารัก น่ารักไหม พี่งอนอะไรหนูพี่ก็บอกกันนะทั้งคู่เดี๋ยวหนูจะได้ซื้อนมเลี้ยง อ๋อเหรอคะพี่ไม่ อ๋อเราเลยวัยตบแล้ว เราเลยวัยตบแล้ว
ก็ต้องติดสี่สิบกว่าคนไหม วงเนี้ยสี่สิบกว่าคนจะไม่เสีย
มูไนท์มูไนท์คืนนี้นะฮะอยากจะบอกว่าเป็นคนมาจากทางบ้าน
เมื่อก่อนทำงานเกี่ยวกับไอทีด้วยซ้ำไปทำงานอยู่ เอ เอส อะไรอย่างนี้ด้วยนะ คนที่เป็นวิศ
วกรก่อนคุณไม่เป็นคนที่ไม่
เคยเชื่ออะไรเลยอยู่ดีเห็นตัวเองนอนอยู่แล้วไปนู่นไปนี่วันดีคืนดี
ไปซื้อคอนโดผีก็บอกขออาศัย
อยู่ด้วยนะแล้วตัวเองต้องอาศัยอยู่
กับผีเป็นเพื่อนกันมาสองปี อ้าว อยู่กับเขาด้วย ผู้หญิงผู้ชายผีผู้ชาย ผี
ผู้ชายบอกเป็นเพื่อนก็คือผีเนี่ยก็คือไปตาย

อยู่กับผีว่ะ เขาอยู่กัน อยู่กันยังไงก็ไม่รู้

ไม่มีเมียเหรอไม่มีแฟนแฟนเขาก็มาด้วย
อยากจะรู้คำตอบว่าเป็นยังไงนะครับ

ร้อยครั้งยี่สิบปีออกอยู่อย่างนั้น